คุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะเรียกว่าสาดความหวานผ่านโซเชียลข้ามวันข้ามคืนไปเลยนะคะ
สำหรับเทศกาลวาเลนไทน์ค่ะ วันนี้เราเลยรวบรวมมาให้ดูนะคะว่ามีไอ้เต้าความรักคู่ไหน
มันมุมิตุมิโอ้น่ารักดีต่อใจกันบ้างนะคะ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะคะ ต้องบอกว่าชนะทุกแคมเปญ นี่ยกให้เป็นผู้ชนะในแคมเปญ ยังไงแม่อุ๊ยกล่องแดงมาแล้ว
สังเกตว่าทุกคนกล่องแดงหมดเลยคุณผู้ชม
ไม่รู้ว่าเป็นการเติมเต็มเวลาให้กันหรือเปล่า

ติดฝาผนังมาเลยแถมจากธนาคารเนอะ ว้าวไป

ตรงตรงเบสค่ะไม่กดไลค์ไอจีกันนะคะ
แต่ลงคอนเทนต์หวานเป็นวาเลนไทยเลยนะคุณผู้ชม
น้องเมสเนี่ยเขาวาดรูปตรงให้เป็นของขวัญ
วัดเก่งอะไรอ่ะเนี่ย
กับนายนพัฒน์ผู้ที่ไม่ยอมลงรูปน้องใบนะคะ
แล้วหลังจากบอกว่าขอเก็บไว้ดื่มดำคนเดียวนะคุณผู้ชม

แล้วก็พิธีกรเศรษฐีป้ายแดงจ๊ะนงพนีกับแจ๊คธนพล
คู่นี้เขารักกันแบบฮาร์ดคอร์จะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ

ผู้ชายก็ได้พาไปทำบุญนะคะ
แล้วก็พามากินข้าวนะคะ
แต่จริงๆแล้ววาเลนไทน์เนี่ยมันจะต้องแบบว่ามีของคงของขวัญนะคะมาค่ะ

สรุปก็คือลาเต้ไม่ให้ไง
รักนี้ตาค้างอย่างนี้หรอ ใช่ลาเต้
ไม่ให้ลาเต้น่าจะโดนลาตายอะไรอย่างนี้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
เลยนะคะแต่ว่าไม่ได้เปิดชมหน้าผู้ให้นะจ๊ะนี่เขาบอกอยู่แล้วว่าว่าจะเปิดตัว
วาเลนไทยนี้มาแค่มือกับช่อดอกไม้นะคะคุณผู้ชมแต่ดอกไม้สวยมากน้องมินดูมีความสุข
มากนะคะเออฟังนะเจ๊เนาะ ส่วนอีกหนึ่งนางเอกชิปปี้ซิรินยังคงคอนเซปต์ถ่ายรูปไม่ให้เห็นหน้า

คุณเบิร์ตเองก็ไม่พลาดที่จะนำดอกกุหลาบมาให้แตงโม

บอกว่าปีนี้คุณแม่ของคุณเบิร์ต
ซื้อดอกกุหลาบให้แตงโมเพิ่มมาอีกด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นความรักที่ชาวโซเชียลบอกว่า

แล้วก็กลั้นน้ำตากันไว้ไม่อยู่จริงนะฮะ
เป็นกำลังใจให้คุณเบิร์ตเสมอค่ะ